หลังจากที่เมื่อวานค่ะสารรัฐธรรมนูลพิจารณา
หลายคนถามว่าไม่เป็นสอสอแล้วทำอะไรดีอะ
หลังจากนี้ไปนะคะมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของจะลงในเวที
เลือกตั้งผู้ว่ากอทมหรือเปล่า
ช้าสุดน่าจะเป็นต้นปีหน้า
คุณธนทรตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกัน

แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้คุณธนทร
เดินทางไปปฏิบัติภารกิจตามปกติก็คือ
การไปที่กรกตขึ้นเวทีเสวนาหัวข้อ
ผู้นำการเมืองกับอนาคตประเทศไทยนะคะ
แต่ช่วงก่อนการบรรยาย
คุณธนทรพูดติดตลกบนเวทีบอกว่า
ไม่รู้ว่าคนที่นี่อยากฟังบรรยายตามหัวข้อหรือเปล่า

หรือว่าอยากฟังเรื่องคำวินิจฉัยของศาลมากกว่า
หลังจากนั้นก็ร่ายยาวไปเลยนะคะตามหัวข้อเลยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของผู้นำทางการเมืองกับอนาคตไทย
นอกจากนี้ค่ะได้มีการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง
จะลงเวทีเลือกตั้งผู้ว่ากอทมหรือเปล่า
คุณธนทรยืนยันออกมาแบบนี้เลยนะคะ
บอกว่าไม่ลงรับเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ตามกระแสข่าวแน่นอนยืนยันเลย
ส่วนตัวเองหลังจากนี้จะทำอะไร
ก็คือทำหน้าที่ผู้นำพักอนาคตใหม่ต่อไป
เพราะว่ายังต้องเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นต่อไป
โดยเฉพาะผู้ว่ากอทมบอกว่าตอนนี้มีรายชื่อแล้วล่ะ
ประมาณ สองถึงสาม รายชื่อเดี๋ยวคัดเลือกก่อนนะคะ

รณรงค์เพื่อให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูลในรัฐสภานะคะ

พรรคการเมืองนี้มาไม่ได้เพื่อให้พวกเราเป็นรัฐมนตรี

ผมไม่เคยคิดว่าการเป็นสอสอ
การเป็นรัฐมนตรีหรือการเป็นนายกรัฐมนตรี
คือเป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่นะครับ
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตั้งพักการเมืองนี้ขึ้นมา

ดังนั้นตำแหน่งสอสอหรือไม่เป็นสอสอ
ไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่เลยครับนะครับ

มีงานอีกเยอะแยะไปหมดเลยที่ยังต้องทำ
เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย

สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะคะ มีการออกเอกสารข่าวต่อเนื่องเลยค่ะ
เนื้อหาระบุว่าสำนักงานกรกตจะเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
พิจารณาขั้นตอนและวิธีการดำเนินการตามหน้าที่
และอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว
ก็คือการพิจารณาของสารรัฐธรรมนุนเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งจะรวมถึงการแจ้งข้อกล่าวหาและการดำเนินการตามพรบการเลือกตั้ง
สสมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะมีการประชุมเรื่องนี้
ในการประชุมกรกตสัปดาห์หน้าค่ะ
คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะพาไปดูมวยสองคู่
คู่แรกก่อนท่านนี้ค่ะมาดามเดียนางสาววทัญญาวงโอภาษี
สสพักพลังประชารัฐคู่กรณีของเขาก็คือ
คุณช่อพานิกาวานิสโคศกพักอนาคตใหม่นะ
คือก่อนหน้านี้คุณช่อมีการพูดลักษณะคือเหมือนพาดพิงว่าเอ๊ะ
เนี่ยสสพักพลังประชารัฐบางคนน่ะสามีเป็นผู้บริหารสื่อ
เนี่ยจะไม่มีการแทรกแซงสื่อได้ไง
ลักษณะการพูดให้ข้อมูลประมาณนี้ค่ะ
ล่าสุดมาดามเดียประกาศเลยนะคะ
มีการมอบอำนาจให้ทนายความไปยื่นฟ้องต่อสารอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาผิด หนึ่ง ฐานหมิ่นประมาท
หมินประมาทด้วยการโฆษณา
คือคุณผู้ชมค่ะสารอาญาก็ประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการนัดมาไต่สวนมูลฟ้อง
นัดแรกคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีหน้าปี หกสาม
เอาล่ะคุณผู้ชมมวยคู่แรกจบไป

เขามีปัญหาอะไรกันนี่ค่ะ
อันนี้คือล่าสุดเล่าย้อนไปก่อนหน้านี้นิดนึง

อ๊ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคือใครนะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบจากพักภูมิใจไทย
มีการไปแทรกแซงก้าวกายหาผลประโยชน์ในกระทรวงคมนาคมหรือเปล่า
แล้วประกาศชัดเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า
ใครพบเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลในกระทรวงคมนาคม
นี่ค่ะหลังจากนั้นเขามีการประกาศฟ้องกันนะ

ที่สุดแล้วนี่คือล่าสุดโพสต์ล่าสุดของคุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

ทีนี้คุณผู้ชมคุณฉายบุญนาคค่ะ

โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าสังคมไม่โง่ใครกันแน่หมาบ้าอำนาจ

ของคุณชายอะ ไม่มีเราอ่านฟันนี่แหละ
เขามาทำอ๋อทำมาให้แค่นี้คุณผู้ชมไปหาดูเองนะคะ